วัฒนธรรมข้าวคือวัฒนธรรมของการปลูก การกินข้าว เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมในภูมิภาคเอเชียและของคนไทย
โดยข้าวที่นำมาเป็นวัตถุดิบในการทำขนมก็จะมีการปรุงให้มีรสชาติที่แตกต่างจากของข่าว